การแพร่ระบาดในโควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยอง

บ่อนเนี่ยตอนนี้กำลังตามหาอยู่นะ

สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เองเลย

ไปดูซิไปติดตามสถานการณ์ซิ

มันเป็นโกดังเขาบอกมันเป็นโกดังนะคะ

ให้สัมภาษณ์ก่อนลงพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ
บอกว่าระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด

ระยะห่างใช้เจลแอลกอฮอล์

เพราะต้องทำงานไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บ

จำเป็นต้องรักษาตัวให้ได้มากที่สุด
การเดินทางไปครั้งนี้เรียกความมั่นใจ

ไปดูการทำงานครบถ้วนหรือเปล่า

บอกว่าการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน
ช่วงปีใหม่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา

เดินทางด้วยสติไม่ประมาท
ให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข

ถ้าสงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยงไปพื้นที่เสี่ยง
กักตัวเลยอยู่ที่บ้านเลยสิบสี่วัน

ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้

ปฏิบัติตามมาตรการเคร่งครัด

ส่วนมาตรการปราบรามบ่อนพนัน

ตัวเองในฐานะที่กำกับฝ่ายความมั่นคง
ต้องบังคับต้องลงโทษด้วยทุกคนที่เกี่ยวข้อง

ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามไม่ใช่ที่ระยองที่เดียว

ในข้อหาปล่อยประละเลยค่ะ